จากเหตุสลดที่มีคุณลุงวัยหกสิบสามนะคะขึ้นไปเปลี่ยนหลังคา
แล้วพลาดเหยียบกระเบื้องร่วงตกลงมาจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คนในพื้นที่บอกว่าเมื่อสามปีก่อนอาคารหลังเดียวกันเลย
ก็มีคนขึ้นไปเปลี่ยนหลังคาก็พลัดตกลงมาเสียชีวิตเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีนะคะวันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ก็ไปรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ครอบครัวของนายวิเชียนศรีนวลอายุหกสิบสามปี
รับเหมาก่อสร้างที่ตกลงมาจากหลังคาอเนกประสงค์
ของโรงเรียนวัดเขาไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
บำเพ็ญกุศลที่วัดเทพบุตรอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริงนะคะ
ภรรยาของผู้ตายยังไม่สามารถทำใจได้
เพราะว่าเป็นการจากไปอย่างกระทันหัน
และผู้ตายเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
คุณปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราได้คุยกับภรรยาของผู้ตายค่ะ
นางรำจวนศรีนวลอายุหกสิบ
ก็เล่าให้ฟังว่าสามีมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ก็มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างมาสี่สิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
เป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัวแต่ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดก็ไม่มีงานทำ
ไม่มีเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวถึงขั้นที่ยืมเงินเพื่อนบ้านมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเลยนะคะ
ได้รับงานเป็นงานเหมาเปลี่ยนหลังคาอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนนี้
ก็คืออาคารที่เกิดเหตุนี่แหละคืองานนี้เป็นงานแรกหลังจากไม่มีงานมาสี่เดือนกว่า
พาลูกชายพาหลานรวมแล้วหกคนไปช่วยกันทำงาน
แต่สุดท้ายก็มาเกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องเศร้าอะค่ะ
เพิ่งจะมาได้งานแรกเลยเนี่ย แล้ววันนั้นเลย เออได้ไปทำวันอะ
เมื่อวานก็โดนเลย ขนาด หนูยังเขายังไม่กล้าบอกหนูเลยว่าแฟนหนูเสีย
ถ้าไม่รู้จักเพื่อนเขาเพื่อนก็โทรมาบอก
ขนาดบอกเขาเขายังไม่เชื่อก็โทรมาหาหนู
พอหนูรู้เท่านั้นโอ้โห ล้มทั้งยืนเลย คือเขาเป็นกำลังหลักจริงๆ
ทั้งให้ลูกชายทั้งหลานทั้งเรา เขาเป็นหลักเลย เป็นหลัก
เป็นหัวแล้วหัวแรงเลย เนี่ยพอสิ้นเขายังไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ย
ด้านหลานชายของผู้ตายค่ะนายวินัยศรีนวลอายุยี่สิบห้าปี
ก็บอกว่างานรับเหมาเปลี่ยนหลังคาอาคารนี้นะคะ
ปู่รับช่วงต่อมาจากผู้รับเหมาอีกคนนึง คือไม่เคยเห็นหน้างานกันมาก่อนด้วยอะค่ะ
พอมาถึงก็เริ่มเลยลุยเลยเปลี่ยนหลังคากันเลย
พอพักกินข้าวเที่ยงกันเนี่ยปู่พลาดเหยียบกระเบื้องมุงหลังคาที่มันชำรุด

คุณผู้ชมคะตกลงมาเนี่ยนะคะมาดูความสูงนะคะ
นี่ค่ะยี่สิบห้าเมตรจากพื้นอาคารไปถึงบนหลังคาเนี่ยนะคะ
เป็นอาคารอเนกประสงค์ทรงสูงแบบนี้มีรูโหวของแผ่นกระเบื้องหลังคาแตกเป็นช่องใหญ่
กว้างประมาณแปดสิบเซนติเมตรยาวประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ
เป็นช่องตรงนี้นะคะ นายวินัยหลานของผู้ตายบอกว่าปู่เสียชีวิตไปแล้ว
แต่เชื่อว่าปู่จะยังไม่ไปไหนเพราะว่าเมื่อคืนเหมือนกับ
เขาก็ได้กลิ่นแปลกอะค่ะน้องสาวก็ได้ยินเสียงแปลกเหมือนกับมีคนมาเคาะประตูบ้านด้วย
ได้กลิ่นมา แต่ของผมเมื่อคืนผมมันอยู่ถึงตีสาม
มาผมไปอยู่นั่งอยู่ตรงหัวเขาไงไปดูไปเรียกเขาอะ
กลิ่นกลิ่นเลือดนั่นแหละติดติดจมูกเลยเมื่อคืน แล้วหลานสาวคนนี้ผมบอกแกห่วงมาก ใช่
มาก เพราะว่าเป็นหลานสาวคนเดียวผู้หญิงคนเดียว
คือเคาะประตูเหมือนจะมาหานะครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะที่อาคารหลังเนี้ย จุดเดียวกันเลย
เมื่อสามปีก่อนมีช่างรับเหมาเปลี่ยนหลังคา
ตกลงมาเสียชีวิตเหมือนกันนะคะ
แต่เขาก็เอ๊ะไม่มั่นใจว่ามันเป็นเรื่องของความอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
ช่างที่ตกลงมาเสียชีวิตเนี่ยอายุสามสิบสามคนที่เมื่อสามปีก่อนนะคะ
ส่วนคุณปู่ที่ตกลงมาเสียชีวิตอายุหกสิบสาม
เหมือนกับลงท้ายด้วยเลขสามทั้งคู่อย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าตกไม่ไกลจากกันหรอกครับที่ล่วงลงมา
ของเมื่อไหร่ตรงกันกับของเราเลย
คือไม่ไม่เชิงตรงกันแต่ว่าเขาบอกว่าล่วงมาคล้ายกันครับ
หัวฟาดกระแทกพื้นเหมือนกัน
ศพของนายวิเชียนผู้เสียชีวิตจะสวดพระอภิษฐรรมสี่คืนนะคะ
ชาปนกิจในวันที่สิบแปดสิงหาคมค่ะ